การแข่งขันฟุตบอลเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทีมไทยในฐานะแชมป์เก่าสามสมัยหลังสุดนะครับแล้วก็
ถ้านับทั้งหมดรวมแล้วตั้งแต่มีซีเกมมานะครับทั้งในกีฬาแหลมทองด้วยเราเป็นแชมป์มาถึงสิบหกสมัยนะครับแน่นอนครับ
ผลงานเมื่อวานที่ผ่านมาแฟนๆบอกนะครับว่าค่อนข้างจะผิดหวังแต่ต้องยอมรับนะครับว่าการเตรียมทีมของเราถึงแม้ว่าจะทำคาบเกี่ยวกับชุดใหญ่แต่การที่อากิระนิชิโนะไม่ได้เข้าไปโฟกัสทีมจริงๆแล้วก็เจอหน้างานทันทีมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะยากมากๆเลยครับ
นี่เป็นจังหวะที่อินโดนีเซียบุกขึ้นมาครับ
คือเกมเขาก็ตั้งเกมได้เร็วกว่าเรานะครับ
แต่ไทยกำลังจะเซ็ตบอลได้

ซึ่งหลายคนมาเจอในชุดนี้อีกครั้งหนึ่ง

ไทยมีโอกาสบ้างครับสุพนัทเหมือนตา
ดึงหลบด้วยขวาแล้วยิงด้วยซ้ายครับ

ได้ยิงแต่ว่าหลุดข้ามคานไปครับยิงเสา
แรกเราบุกอยู่นะครับช่วงหลังเนี่ยเกมรับนี่ต้องยอมรับว่าขึ้นสูงมาเลยครับ
ทำให้อินโดนีเซียมีโอกาสในการรอจังหวะโต้กลับแล้วก็หลุดจังหวะนี้มาทีแปดสิบห้า
หลุดมาสี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อสองครับ สดิลรามดานี่จ่ายให้กับออสวาโดไฮครับ
ยิงปิดเกมอินโดชนะ สองศูนย์ ไทยแพ้นะครับตั้งแต่เกมแรกของซีเกมเนี่ย
ในรอบแปดปีเลยนะครับนับตั้งแต่ซีเกมสองพันสิบเอ็ดที่อินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งตอนไทยแพ้มาเลเซีย หนึ่งต่อสอง ในเกมนัดเปิดสนาม
รวมถึงยังเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ ยี่สิบแปด ปีที่ยิงประตูไม่ได้ในนัดแรกของซีเกมด้วยครับ
ส่วนอีกคู่ในกลุ่มบีที่เห็นกันอยู่ครับแข่งขันที่ริซาเมเรียลเหมือนกันครับ
สิงคโปร์เสมอกับสปลาวแบบไร้สกอร์ศูนย์ศูนย์นะครับ
ก็จบนัดแรกเวียดนามเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับสามแต้ม
แต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองทางเวียดนาม

รั้งที่สามร่วมกันไทยอันดับห้ายังไม่มีคะแนน
และบรูไนรั้งสุดอันดับสุดท้ายนะครับหลังจากแพ้เวียดนามไปศูนย์ประตูต่อหกครับ